บนหัวเนี่ยกระสือสาวจะกินหัวแล้ว
เนี่ยอีกด้านหนึ่งนี่

เออเนี่ยอยู่ข้างคุณดอมเลย
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ชาวบ้านเขาเชื่อนะครับ

บางตัวเหมือนคอหักเหมือนถูกหักคอยนะ
บางตัวไส้หายไป
จะเกิดจากปอบหักคอ
หรือกระสือกัดคอและกินไส้ฮะ
เพราะว่าชาวบ้านบอกช่วงนี้ไก่ตายเป็นสิบสิบตัวเลยนะครับ
และนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านถ่ายติดนะฮะคุณผู้ชมฮะ
คุณผู้ชมผมอยากรู้นะ
กระสือเนี่ยสีอะไร

สีอะไรตอนดูในหนังตอนเด็กนะ

ชาวบ้านหลายพื้นที่โดยเฉพาะในภาคอีสานบอก

เขียวก็มีบางทีมันก็เหลืองเลย

บางตัวนะมันมีสีฟ้า

แล้วเรียกตัวได้ไหมในเมื่อมันไม่มีตัวน่ะ

บางไส้สีแดงบางไส้สีเขียวสีเหลืองสีฟ้าสีขาวเห็นไหม

ขาวนะ เออชาวบ้านบอกเชื่อเลย

มันลอยไปแวบไปแวบมาอยู่ยอดต้นไม้
ส่วนใหญ่เวลาเราฟังข่าวหรือว่าเรื่องเล่านะ
กระสือมักลอยอยู่ยอดต้นไม้

เดี๋ยวต้นไม้เกี่ยวเดี๋ยวกิ่งไม้เดี๋ยวหนามเกี่ยว

ใช่อันนี้ไปเจอในพื้นที่หมู่๑๑
บ้านผู้น้ำร้อนตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะ

กลัวและประจวบเหมาะกับอะไรรู้ไหม
ไก่ในพื้นที่คุณมันตายปริศนาหลายตัว
เราไปพูดคุยกับคุณป้าบุญหลายเพชรกุลนะ

เน่าแล้วเนี่ยตอนนี้เพราะมันตายไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
คอหักนอนตายเรียงรายเหมือนมีใครจับวาง
หักคอมันก่อนแล้วมาจับวางไว้แบบนี้

ไม่มีแม้กระทั่งลอยเลือดและขนไก่เลยนะ
แต่มันมีห้าตัวนะในท้องคุณท้องเหมือนถูกเจาะ
ไส้หายไปเลยแต่ไส้หายไปแบบไม่มีเลือดเลย
เหมือนแบบมันเลียกินเลือดหมดเลย
พี่บุ๊คพี่บุ๊คคนดูถามฮะคุณวิราชัยถาม
กระสือไม่มีมือแล้วจับไก่ได้ยังไง

ปอบมีมือ มันหักได้ อ่า

ตอน ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นคืนวันโกนนะหมา

เช้าไปเจอไก่ตายเพิ่มอีกห้าตัว

ทำให้ป้าและชาวบ้านเชื่อว่าเกิดจากสิ่งลี้ลับนะฮะ
ไม่น่าจะเป็นฝีมือของสัตว์อะไรแถวนี้แน่นอนนะฮะ

และน่าจะเกี่ยวกับดวงไฟที่ถ่ายคลิปติดนั่นแหละครับ
ว่าอาจจะเป็นดวงไฟของกระสือนะฮะ

เพราะว่ามันไม่มีรอยเจาะเข้ามาหรืออะไร
ไม่มีกระจุยกระจายเหมือนสัตว์ทุกอย่าง
ที่ว่ากินแล้วต้องลากไปลอยลากลอยอะไรก็ไม่มี
เราคิดว่าน่าจะไม่เป็นกระหั่งหรือเป็นปอบ

ก็เพราะว่ามันไม่มีเขี้ยวเล็บหรืออะไรที่ว่า

ตกลงมันโดนอะไรนะ เออนะฮะ นั่นน่ะสิ
ขณะที่เจ้าของคลิปนะคุณคนที่ถ่ายดวงไฟปริศนาติด
ก็คือน้องนัทธวุฒิบอกว่าโอ้โหคือประมาณ๕ทุ่มนะ
ได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอนเลยเดินออกไปดูข้างนอก
เห็นไฟมันโผล่ตรงยอดมะพร้าวหลังบ้าน
ลอยสูงเลยนะฮะแสงสว่างจ้าเลย
ก็เลยรีบหยิบมือถือมาถ่าย
มันเคลื่อนที่แบบช้าแล้วแสงมันมีหลายสีนะฮะ
สีแดงสลับเหลืองสลับขาวสลับฟ้าสลับเขียวแวบไปแวบมาแบบนี้
ทีนี้ไปให้ชาวบ้านดูชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นกระสือ
จะเป็นกระสือตัวที่มากินไก่หรือเปล่าหรือว่าเป็นกระหัง

ด้งต้องมีกระด้ง ผมไม่มีกระด้ง
มีอย่างอื่น กระดูก ไม่มีอะไร อ๋ออ๋อกระดูกกระดูก แต่นี่ยังเป็นเรื่อง